เจอจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าที่ไหนเยอะกันบ้างเนี่ย

ก็มีข่าวอยู่บ่อยนะว่ามันเป็นความผิดอะ

คือบางรายเนี่ยไปชนคนเขาเนี่ยสารโอ้โหสั่งจำคุก

จักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าไปชนคนเขาอะ
ชนแบบโครมเลย

จริง ใช่ไหมอย่างมากก็เดินมาเอาเจอคนก็หลีกกันหน่อย
นี่มอเตอร์ไซค์มาชน ผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ครับ
เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้ชัดเจนนะครับ
คนที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยฝ่าฝืนกฎหมายมาเนี่ยขี่บนทางเท้า
อายุเพิ่งสิบเก้าปีนะครับชื่อนายนัชชาแจ้งสว่างนะ
ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้ามาเลยนะครับ ถ้าดูรถที่หน้าถนนเห็นไหม
เขาจะไปอีกทางหนึ่ง อ่านี่ย้อนสอนมาเลยนะครับ ใช่ค่ะ
พุ่งชนนายธนโชธกลมเกลี้ยงอายุสี่สิบเก้าปีเขาเป็นพนักงานขับรถของไลน์แมนนะฮะ
อ่าชนที่หน้าร้านหนึ่งรัดหน้ายอดผักใกล้ปากซอยเอกชัยห้าสิบห้า
อยู่ที่เขตบางบอนนะครับคือถูกชนไปนี่นอนนิ่งอยู่เลยฮะ
บาดเจ็บเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสอนอบางขุนเทียนได้รับแจ้ง
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุ มีพลเมืองดีช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลไปแล้วส่วนคนขี่จักรยานยนต์หนุ่มวัยสิบเก้า
ที่ชื่อนายนัชชาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นี่เลยฮะ
เจ้าของร้านหนึ่งรัดหน้ายอดผักนางสาวอรการแซ่ลิ้มนะครับ
บอกว่าตอนนั้นกำลังขายรัดหน้าให้กับลูกค้าในร้านอยู่ผู้บาดเจ็บเป็นพนักงานขับรถของไลน์แมน
ก็มาซื้อรัดหน้าแล้วกำลังจะเดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ระหว่างนั้นก็มีจักรยานยนต์ขี่มาบนฟุตบาทด้วยความเร็วพุ่งชนนายธนโชธ
จนล้มกลิ้งไปนอนฟุบอยู่ที่พื้นซึ่งตอนนั้นตกใจมาก
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
หน้าประมาณห้าโมงเก้านาทีแล้วเขาก็นั่งรอพอนั่งรอเสร็จปุ๊บ
เราก็บอกว่าเออรัดหน้าได้แล้วนะแล้วเขาก็มามาเสร็จ
พอเขาจะเดินไปขึ้นรถมอไซค์เขาก็มาชน
แรงแรงกระเด็นตามคลิปเลยค่ะ ขับรถขึ้นมาบนฟุตบาทก่อน
ก็มีบ้างแต่ไม่ไม่เร็วมาก ค่ะ อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยป่ะ
ใช่ใช่ครั้งแรกเลยที่แบบว่าแรงขนาดนี้ ใช่ เคยเคยมีเหตุการณ์ ไม่มีไม่มี ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยคือครั้งแรกที่แบบว่า มาแบบเป้งขนาดเนี้ย
คนบาดเจ็บเยอะขนาดเนี้ยเพราะส่วนมากเขาจะจะขับมาคือเหมือน
ชะลอแบบว่าบอกไม่ถูกอะคือเขามาไม่แรงอะ
แต่คือพี่เขามาแรงน้องเขามาแรงแต่เขาบอกว่าเขาเบรกไม่อยู่
นี่บอกเบรกไม่อยู่ คืออายุสิบเก้าเนี่ยเป็น
เยาวชนคนรุ่นใหม่นะแทนที่จะเคารพกฎหมายรักษากฎหมายนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปเนี่ย
พบว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตบางบอน วันนี้ต้องเอาป้ายห้ามจอด
ห้ามขับขี่ รถบนทางเท้าฝ่าฝืนปรับไม่เกินห้าพันบาท
เอามาติดเลยนะฮะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ขณะที่กำลังบันทึกภาพลงพื้นที่ดูเหตุการณ์ดูนี่ฮะ
อ้าวมาเลย อ๋อ มากันเห็นเห็นเลย จุดเดียวกันเนี่ยแหละจุดเดิมนี่แหละ
ค่ะ คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกเลยนะว่าจุดเนี้ยจะมีวัยรุ่น ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้ากันตลอด ครับอ่า
ศกิจเจอทีไรก็เตือนครับก็แจ้งแบบว่ามันมีโทษนะก็คือตักเตือนก่อนในเบื้องต้นไง
แต่ไม่มีใครฟังเลยนะ ก็ยังขี่กันอยู่แบบเนี้ย ใช่
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านเห็นเองก็เตือนเหมือนกันนะแต่ก็เนี่ยไม่สนอะ
นี่เป็นฝั่งย้อนสอนนะก็คงจะแบบไม่อยากกลับรถอะไรกันพวกนี้ด้วยใช่ไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหน่อยเดียวไปเตือนมากเดี๋ยวมันมองหน้าเราอีก
ใช่ โดนด่าอีก เดี๋ยวเราไม่ปลอดภัย ใช่ครับเนี่ยฮะ
ชัดชัดเลยเนี่ยนะครับส่วนอาการของผู้บาดเจ็บนะครับ
นายธนโชธตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบแปด
ย่านบางบอนนะครับอ่าวันนี้เราก็ไปคุยด้วยนะครับ
ทางโรงพยาบาลทางคนเจ็บเขาก็ยินดีนะฮะที่จะให้ข้อมูล
ก็ต้องนั่งรถวิวแชร์ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
เพราะว่าหัวเข่าทั้งสองข้างยังมีบาดแผลแตกอยู่
แล้วก็มีร่องรอยฟกช้ำทั่วตัวเลย นายธนโชธบอกว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อรัดหน้าให้กับลูกค้า
จังหวะก้าวเท้าเดินออกจากร้านจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ที่จอดอยู่ริมถนนจู่คู่กรณีก็ขี่รถย้อนสอนบนทางเท้า
พุ่งมาชนจนบาดเจ็บนะฮะหลังเกิดเหตุคู่กรณีมาเยี่ยมแล้วนะฮะมาสองครั้ง
ซึ่งก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของการชดเชยเยียวยาอะไรนะครับ
เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหาย
แต่เบื้องต้นคู่กรณีบอกว่าก็ให้รักษาตัวด้วยเงินค่าสินใหม่ทดแทน
จากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไปก่อน
ก็อยากให้เอาจริงเอาจังเรื่องนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นวิ่งขึ้นบนฟุตบาทแต่เป็นว่าเล่นทุกวันทุกสาขาอาชีพไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยอาชีพใดอาชีพหนึ่งมันจะไม่ดี แต่ก็เห็นกันอยู่ทุกวัน
ก็ขอเตือนพี่ๆน้องๆที่ใช้รถเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ
ที่วิ่งบนฟุตบาทขออย่างหนึ่งคือว่าขออย่ามักง่ายกันใน
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มครับ
ตำรวจสนบางขุนเทียนบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทางผู้ต้องหาก็มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้ทางเจ้าของคดีก็จะไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพราะว่าต้องดูอาการบาดเจ็บว่าเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนนะครับ
แน่นอนที่นายนัชชานะครับผู้ต้องหา ก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนขับรถบนทางเท้า
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายเนี่ยนะครับ
ส่วนจะสาหัสหรือไม่อย่างไรต้องรอผล ใบรับรองจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
คดีหนักนะพวกนี้สารสั่งจำคุกมาแล้วนะฮะ ครับใช่ค่ะ